พาไปดูที่จังหวัดราชบุรีกันหน่อยนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าตอนนี้เดือดร้อนกันเยอะจริง

บางคนก็เรียกว่าลูกละนาดนานาจิตตัง

นี่มันภูเขาหรือเนินหลังเต่าครับ

ตอนนี้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนนะคะคุณค่ะ

มันทั้งกว้างทั้งใหญ่คุณคะแล้วมันถี่มาก
ชาวบ้านบอกว่าระยะทางสักประมาณสี่กิโลเมตรเนี่ย

เฉลี่ยทุกสองร้อยเมตร

ก็มีได้แต่ชาวบ้านบอกว่ามันสูงไปไหม
นี่มันภูเขาหรือลูกระนาดเจ้าคะ

ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนเยอะเลยทีเดียวนะคะ

จุดตรงนี้ก็คือบริเวณถนนสายเรียบคลอง

บ้านใหม่บ้านเด่นตำบลปากแร็ด

มีชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนนะคะ

หนึ่งในชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนก็คือ

ชาวบ้านในตำบลหนองกบอำเภอบ้านโป่ง

เล่าให้ฟังบอกว่าถนนเรียบคลองชลประธานสายเนี่ย

เพื่อไปทำงานที่ตำบลกรับใหญ่
จนกระทั่งช่วงค่ำของวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา

กันชนหน้าก็เลยได้รับความเสียหาย
เพราะว่ามันเนินเนี่ยลักษณะคือค่อนข้างชัน

ประสบอุบัติเหตุเพราะเนินหลังเต่าจุดนี้
รถพังเสียหายเช่นเดียวกันไม่ใช่รายเดียวนะหลายราย
รถบรรทุกบางคันนะบรรทุกของมาเต็มกระบะค่ะ
ของหลังรถบรรทุกเนี่ยนะก็หล่นได้รับความเสียหาย
ถึงแม้ว่าชาวบ้านบอกว่าจะเข้าใจถึงสาเหตุของการก่อสร้างว่า
มีวัตถุประสงค์ที่ดีเพื่อป้องกันอุบัติเหตุ
จากการใช้ความเร็วคุณเห็นไหมเขามีการจำกัดเรื่องของความเร็วด้วย
เข้าใจวัตถุประสงค์ที่ดีแต่อันนี้มันใหญ่ไปไหมมันชันไปไหม
เพราะฉะนั้นฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะจ๊ะ
ชาวบ้านฝากบอกแบบนี้เพราะฉะนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็รับดำเนินการด้วยนะคะ
ในซอยบ้านผมก็ประมาณสักกิโลครึ่งมีสิบเจ็ดเนินด้วยกัน

คือในหมู่บ้านเขาจะให้ใช้ความเร็วไม่เกินสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง

อันนี้สองร้อยเมตรมีหนึ่งจุด